ตัสหัวใจของนักแสดงสาวสวยน้องพิมพิมประพาคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ใครที่เคยได้ฟังสัมภาษณ์ของน้องพิมก็รู้กันดีว่าน้องน่ะไม่โสด
อยู่ในโหมดมีคนรักแต่อยู่นอกวงการนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยก็พอรู้กันอยู่อย่างที่บอกไปนะ
มีหนุ่มนอกวงการคอยดูแลอยู่ตลอด
เรื่องความรักเนี่ยสาวพิมบอกว่าชีวิตตอนนี้แฮปปี้มากค่ะ
หนุ่มคนนี้เป็นรุ่นพี่นะคบมานานเกือบสามปีแล้ว

ยังไม่เคยเห็นแฟนน้องพิมเลยว่าคนไหนกันแน่ที่บอกว่าสามปีนี่นะ
เหตุผลที่ยังไม่เคยมีใครได้เห็นหน้านะ

ฝ่ายชายเขาไม่เล่นโซเชียลค่ะคุณพี่
แล้วก็ไม่ชินด้วยหากว่าเออโดนมาแบบแสงแฟลตแสงไฟมาจับจ้องเขา
ตามภาษาคนนอกวงการเขาก็แบบสบายชิว

พิมก็เลยขอแซวออกสื่อด้วยว่า

นะ ไปฟังน้องพิมค่ะ
เราเอาความสบายใจของคนของเราเป็นหลักด้วยเลยค่ะ
อย่างที่เคยสัมไปคือเขาก็ไม่ได้เป็นคนในวงการอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอาจจะแบบยังไม่ได้ชินกับการที่จะอยู่หน้ากล้อง
ใช้ชีวิตชีวิตปกติใช่ไหมไปกินข้าวไปอะไร ใช่
ใช่ค่ะปกติเลยไปไหนมาไหนด้วยกันปกติเลยค่ะ
ถ้าวันหนึ่งมันมีภาพออกไปเธอจะทำยังไง

ถ้าแต่งต้องลงแล้วนะถ้าแต่งต้องลงแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอันนั้นคือมันอีกไกลมากเลย
แต่แค่เคยแซวเฉยว่าตอนนั้นไม่เป็นไร
แต่ถ้าแต่งต้องลงแล้วนะไม่ลงไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ลงก็ไม่รู้แล้วว่าใคร อะเดี๋ยวรอทีเดียวเปิดตัววันแต่งนี่คนจริงต้องอย่างนี้
ผู้ชายลงรูปคู่ด้วยนะคะอยากรอดูว่าเป็นใคร แป๊บสามปีไม่ธรรมดานะเธ